นายเศรษฐวิทย์และนายมนัสธนาสารภูลผลนะครับสองพี่น้องถูกตำรวจศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์กองบัญชาการตำรวจนครบาลจับกุมได้ในความผิดฐานประกอบธุรกิจโรงรับจำนำโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัติโรงรับจำนำปี สองพันห้าร้อยห้า พร้อมกับยึดของกลางรถยนต์กว่า สองร้อย คันมูลค่ารวมกว่า หกสิบ ล้านบาทนะครับ โดยบริษัทสินเชื่อไฟแนนซ์รวม สิบแปด บริษัทในฐานะผู้เสียหายเข้า
นะครับและนายแชมป์นายทุนใหญ่เจ้าของเต็นท์รถเฮียเม้งรถบ้านหลักสี่ไหวตัวหลบหนีไปได้ครับ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการ

แก๊งหลอกดาวน์รถเป็นอาชญากรรมที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ
โดยเฉพาะบริษัทสินเชื่อไฟแนนซ์นะครับ

จากนี้ไปตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องครับ
จะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบร่วมกับตำรวจศูนย์ปราบราม
การจรกรรมรถยนต์กองบัญชาการตำรวจนครบาล
เพื่อหาตัวผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งกระทำความผิด
และติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาที่หลบหนีมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนั้นต้องการที่จะซื้อรถยนต์
หรือซื้อรถยนต์ในราคาถูกมาแล้ว
และไม่มั่นใจว่าถูกหลอกลวงหรือไม่นะครับ